ส่วนปัญหานี้ก็เป็นหาซ้ำซาก จำได้ไหมเรานำเสนอไป ค่ะ
แยกวัดใจที่สุพรรณบุรี ที่ครั้งก่อนเนี่ยนะ จำได้ค่ะ
รถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุกแต่คราวนี้เป็นรถ เอส ยู วี
กับรถอีแตนครับ มาเจอกันดูนะฮะ โอ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีใครแตะเบรกเลยนะฮะ
กลางสี่แยกเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถอีแตนก็ขับมาทางตรง
ซึ่งเป็นทางหลักพอมาถึงที่เกิดเหตุ เอส ยู วี อีซูซูมิวเซเว่น
ของคู่กรณีก็มาในเส้นทางรองต่างฝ่ายต่างไม่ชะลอความเร็วเลยครับ
มาเจอกันกลางแยกทำให้ชนประสานงากันอย่างจัง
อย่างนี้แหละฮะแม้พอดีเลยอุบัติเหตุนี้ที่เกิดขึ้นที่สี่แยก
หนองกระถิ่นอีกแล้วครับนะฮะอำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ตามรายงานเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับ
มูลนิธิเสมอกันกู้ภัยสุพรรณบุรีนะครับนำคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนผู้ใช้รถใช้ถนนหลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปครับ
ชาวเน็ตเรียกร้องอีกแล้ว นะฮะบอกไหว้ละ ค่ะ
มาติดตั้งสัญญาณไฟจราจรเพื่อลดอุบัติเหตุหน่อยดีไหม
เพราะว่าสี่แยกแห่งนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนับสิบครั้ง
มีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิตไปเยอะเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าไม่เห็นทางการจะสนใจเลยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะช่วยเสนอข่าว
เสนอไปจนกว่าจะมีการแก้ไขให้สี่แยกแห่งนี้จะด้วยวิธีใดก็ตามแต่ อ่า ค่ะ
ไม่อายให้รู้กันไป ครับ เออเสนอย้ำย้ำย้ำย้ำแบบนี้นะคะเออ